มีอุบัติเหตุที่น่าเศร้าเกิดขึ้นที่พิศนุโลกนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคุณครูท่านหนึ่งนะฮะก็ตั้งท้องลูกอยู่แปดเดือนนะครับ
ขี่จักรยานยนต์พาลูกอีกสองคนซ้อนท้ายไปจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ
แล้วก็ตัดผมด้วยนะเดี๋ยวโรงเรียนจะเปิดเทอมนะครับ
ปรากฏว่าไปพุ่งชนรถบรรทุกหกล้อนะจนคุณครูเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ก็เสียชีวิตพร้อมกับลูกที่อยู่ในท้องแปดเดือนนะครับ
แก่งโสภา ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถบรรทุกหกล้อ
อยู่ที่บนถนนสายบ้านเนินสว่างบ้านกลางตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสเป็นผู้หญิงที่ตั้งท้องอยู่แปดเดือนนะครับ
มีบาดแผลที่ศีรษะอาการสาหัสเลยนะครับ

มีเด็กหญิงอายุเก้าขวบกับเด็กชายอายุหกขวบที่บาดเจ็บอีกสองคน
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวังทอง
แต่สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์ที่ตั้งท้องแปดเดือนนี้ก็เสียชีวิตนะฮะ
ทราบชื่อก็คือนางรจนาสุขกุลอายุสามสิบห้าปีหรือว่าครูหน่อยนะครับ
คุณครูหน่อยที่เสียชีวิตเป็นครูสอนอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตบ้านกลาง
รถบรรทุกหกล้อเนี่ยบรรทุกดินมาเต็มคันรถจอดอยู่ริมถนนนะครับ
ส่วนจักรยานยนต์ที่ครูหน่อยขี่มา ก็ล้มอยู่ที่ริมถนนใกล้กับรถบรรทุก
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับก่อนเกิดเหตุ คุณครูหน่อยซึ่งตั้งท้องอยู่แปดเดือน
ขี่จักรยานยนต์มาจากบ้านมากับลูกสองคนอายุเก้าขวบกับหกขวบ
ก็ลูกชายเนี่ยนั่งข้างหน้าลูกสาวนั่งซ้อนท้ายจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้าน
แล้วก็จะไปตัดผมด้วยเดี๋ยวจะเปิดเทอมจุดเกิดเหตุเป็นถนนลาดยาง
การซ่อมแซมนะครับเป็นทางตรงจักรยานยนต์ของครูหน่อยเสียหลัก ไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกดินเข้าอย่างจัง ทำให้คุณครูกับลูกๆบาดเจ็บ
แต่ว่าคุณครูเนี่ยเจ็บสาหัสนะมีเลือดคลั่งในสมองด้วย
เลือดออกปากออกจมูกนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่มาช่วย
ตั้งคันอยู่แปดเดือนด้วยแต่ว่าเสียชีวิต
ระหว่างที่พาตัวไปโรงพยาบาลนะครับลูกชายอายุหกขวบ
มีบาดแผลที่หูกับที่ปากยังต้องรอเอ็กซอเรย์สมองนะครับ
ส่วนลูกสาวอายุเก้าขวบบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ ช่วงเที่ยงวันนี้
ญาติได้ไปรับศพ ของคุณครูรจนาจากโรงพยาบาลนะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่อำเภอวังทอง ส่วน สามีนะครับนี่
ก็ร้องไม่หยุดเลย
พนักงานขับรถกู้ชีพของอบตบ้านกลาง

เพื่อพาตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะฮะ

อาการของคนเป็นแม่ก็หนักที่สุดแล้ว

นะครับ ที่เกิดเหตุแล้วเนาะมันก็เขานอนอยู่ท้ายรถพวกล้อลากดินแล้วอะ
สองคนแม่แต่ก็มีอาการเลือดข้างในสมอง

ออกจมูกออกปากอย่างนี้เป็นริ่มเป็นริ่ม
แต่เด็กน้อยก็ประเมินไม่ได้แล้วว่า

แต่เป็นหนักกับแม่แม่กับลูกในท้อง
แต่เด็กสองคนก็ไม่เป็นไรมากปลอดภัยดี
ตอนขับรถนี่เขาขับมาไงฮะ

ก็ลูกชายเขานั่งข้างหน้าลูกสาวนั่งข้างหลัง

แต่บรรทุกดินอยู่แต่ยังไม่ได้ไปดำ

กินข้าวกันอย่างนี้ข้างทาง

ถนนตรงนั้นมันเป็นไงครับมัน

ถนนลาดยางก็เพิ่งซ่อมแซมใหม่

เนี่ยค่ะแล้วจุดเกิดเหตุนะ
ห่างจากบ้านแค่ร้อยห้าสิบเมตรเองนะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการผ่าชนะสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แล้วก็พอผ่าออกมาโอ้โหคุณผู้ชมน่าเศร้านะ

ก็เสียชีวิตพร้อมคุณแม่เป็นเด็กผู้หญิง

น้ำหนักสองพันห้าร้อยกรัม
เดือนแล้วอะใช่อีกเดือนเดียวเองนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ต้องเรียกตัวคนขับรถบรรทุกหกล้อมาสอบปากคำเพิ่ม

เพื่อจะหาสาเหตุที่แท้จริงว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย